โดนเมาส์นะครับว่าไปร่วมวงคุยคุยสินค้า

จนมีคนตั้งเพจเขียนวิจารณ์นะครับว่า

แต่กลับใช้กระเป๋าแบรนดเนมมือสองนะครับ

บอกว่าเนี่ยมีคนบอกว่าเราใช้กระเป๋าแบรนด์ในมือสอง

แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันถ้าราคามันถูกนะครับ
เขาบอกกระทู้ค่อนข้างแรงนะบอกว่าเอ่อ
บอกว่ารู้ว่าไปรู้ไปถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะ

คุณต้องฉลาดในการช้อปปิ้งนะ
วิธีการซื้อของมือสองนี่เป็นสิ่งที่ฉลาดมาก
ไมจริงแล้วผมก็งงไอ้พวกที่ใช้มือหนึ่งมึงมีปัญญาใช้เหรอไอ้คนเขียนเนี่ย
อย่างพวกเราเนี่ยพูดตรงนะมีปัญญา แต่การเล่นของมือสองเนี่ยต้องขอบอกเนี่ยมันของวินเทจครับ มันเป็นของที่แบบว่ามันไม่มีแล้วมันไม่ได้ทำขึ้นมาแล้ว โอ้หนู
นาฬิกาบางเรือนผมก็ซื้อมือสอง